อยากจะขอความร่วมมือชาวเน็ต
ผมว่าเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตเนี่ยที่ชอบสืบค้นเนี่ย

พ่อคนนี้โพสต์ตามหาลูกสาวครับ
หายตัวไปอย่างปริศนาจากสายใต้ใหม่
นี่ฮะเจอกระเป๋าไปลอยน้ำอยู่
เนี่ยเป็นผมผมก็ใจไม่ดีชาวเน็ตช่วยหน่อย นะฮะมีคน นี่ไง
เฟซบุ๊คชื่อพัชระช่วยสงฆ์โพสต์ภาพลูกสาวพร้อมข้อความฝากเพื่อนด้วยครับลูกสาวผมหายตัวไปเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนตอนเย็น
จากสถานีรถทัวร์สายใต้ใหม่จนถึงตอนนี้
พบเบาะแสเจอกระเป๋าและสิ่งของลอยน้ำมาที่สวนสัมพราน

ท่านใดพอมีเบาะแสแจ้งทางตำรวจให้ด้วยนะครับ
ได้ไปแจ้งความลงบันทึกไว้แล้ว
ชื่อนางสาวกันนิกาช่วยสงฆ์รบกวนเพื่อนฝากแชร์ด้วย
นี่แหละฮะคุณพัชระพ่อของนางสาวกันนิกา
เล่าบอกว่าเขากับลูกสาวเนี่ยนะมาทอดกระถิ่นที่กรุงเทพมหานคร
แล้วเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

แต่หลังจากนั้นเขากับภรรยาเนี่ยจะกลับนครศรีธรรมราช
วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน ส่วนลูกสาวบอกว่า
พ่อหนูขออยู่กรุงเทพอีกสักพักได้ไหม
อยากจะไปเรียนทำขนมอ้าวอยู่ก็อยู่
กระทั่งวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับ
ลูกสาวโทรมาหาบอกว่าพ่อหนูจะกลับบ้านแล้วนะ
แต่มันมีคำถามแปลกถามบอกพ่อ
พ่อโกรธหนูไหมที่ไม่ได้กลับไปด้วยนะครับ
คือเขาก็ไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้คิดมากอะไร
ก่อนที่ลูกพี่ลูกน้องจะพาลูกสาว
ไปส่งขึ้นรถที่สายใต้ใหม่เพื่อจะกลับบ้าน

แต่จนถึงตอนนี้คุณผู้ชมวันนี้เท่าไหร่แล้วยี่สิบสองแล้วอะ
ติดต่อลูกสาวไม่ได้กลับบ้านก็ยังมาไม่ถึง

มีคนโทรมาแจ้งบอกว่าโอ้โหเป็นผมนะใจแป้วเลย
ไปเจอกระเป๋ากับของใช้ส่วนตัวลูกสาวลอยน้ำมา

นี่ฮะพ่อยิ่งเป็นห่วงกลัวลูกสาวจะถูกหลอก
กลัวลูกสาวจะถูกเอาไปทำไม่ดีนะ
แล้วจุดที่พบกระเป๋าเนี่ยครับนี่ครับนี่เป็นร้านอาหารนะ
แล้วริมคลองเนี่ยเป็นริมคลองอยู่ร้านอาหารที่นครปฐม
ลูกสาวไม่มีธุระอะไรหรอกนะที่ที่จะไปที่ตรงนั้นเนี่ย
ตอนนี้ลูกสาวถ้าฟังอยู่นะถ้ายังอยู่นะ
ฝากเสียงแทนไทยรัฐทีวีเนี่ย
ติดต่อหาพ่อนะลูกนะพ่อใจจะขาดนะ
ก็ฝากว่าถ้าเจอก็ยังไงให้โทรกลับมา
ถ้าว่าไม่มีอะไรถ้าจะเป็นเรื่องอะไร
คือทางทางบ้านเขารับได้ทุกเรื่อง

แต่ว่าอย่าทำอย่างนี้
เพราะว่าติดต่อก็ไม่ได้ตั้งหลายวันแล้ว

มีมีพวกมีกระเป๋าลอยน้ำมานะ
มีชื่อมีมีรูปน้องมีรูป
แล้วก็มีกระเป๋ามีรองเท้ามีเครื่องสำอาง
มีเสื้อผ้าอะไรลอยมาเขาเก็บไว้อยู่

แล้วเขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้
แล้วก็อาจจะทิ้งบ่อแสนี้ให้เราตามไปอะฮะ
เพราะว่าน้องเขาไม่เคยไปเที่ยวนครปฐม

จบมาเขาก็ไปไปทำงานที่โรงแรมที่ภูเก็ต

เขาก็มาเปิดร้านอยู่ที่สุราชเขาก็ไม่เคยไปเที่ยวที่โน่น
ไม่เคยไป
เจ้าของร้านอาหารที่สามพรานนครปฐมนะ
ซึ่งเป็นร้านที่เก็บกระเป๋าของนางสาวกันนิกาได้

จุดที่เจอกระเป๋ามันอยู่ในคลองนะ
แล้วกระเป๋าเนี่ยลอยมาติดอยู่ที่ข้างร้าน

มันเป็นคลองที่เชื่อมกับแม่น้ำท่าจีนได้

รูปถ่ายครอบครัวเอกสารรับยาต่าง
แต่ที่แปลกคือมันมีถุงใส่อาหาร

เหมือนจะมากับสาวหล่อคนนึง

การหายตัวไปของนางสาวกันนิกาหรือเปล่านะ

ช่วยตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่
ทางคุณพ่อของนางสาวกันนิกาก็ให้ข้อมูล
เกี่ยวกับสาวหล่อคนนี้บอกว่า

เพราะรู้ว่าลูกสาวเคยคบกับสาวหล่อคนนี้

แต่ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป

เอาชาวเน็ตนี่รูปเห็นหน้าหลายรอบแล้วนะครับ

บอกหน่อยให้ข้อมูลกับพ่อเขาหน่อย

ใช่กี่วันแล้วเนี่ยหลายวันแล้ว
หลายวันแล้วเนี่ยตั้งแต่สิบแปดจนนี้วันนี้ยี่สิบสองแล้วอะ